สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดน่านพรรคเพื่อไทย

อนุญาตให้ผมได้ใช้สิทธิพาดพิงตามข้อบังคับ
ผมจำเป็นต้องกลับเรียนชี้แจงท่านประธาน
สภาแห่งนี้นะครับเพราะว่า มีชื่อผมปรากฏอยู่ใน การหารือของ
ขออนุญาตเอ่ยนามครับท่านสสยุทธพงศ์จรัสเสถียร ประเด็นที่ ปรากฏขึ้น
ถ้าผมไม่กลับเรียนชี้แจงเนี่ยก็ผมได้รับความเสียหาย
ประการที่หนึ่งท่านประธานครับ ผมใช้สิทธิ์ของสมาชิกสภาผู้แทน
รัศดรเป็นผู้อภิปรายไม่วางใจ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
ตามบทบรรยัติรัฐธรรมนูลเป็นการตรวจสอบ ผมใช้ข้อกล่าวหาที่รุนแรงเลยครับ
และใช้ข้อมูลที่ผมได้มาที่มีแหล่งข้อมูลชัดเจนประกอบกับการอภิปราย
จริงอยู่ครับในสายตาของอีกซีกหนึ่งนะครับ
ที่พยายามที่จะปกป้องสิทธิ์เนี่ยก็ไปยื่นร้องได้ครับ
ถ้าเห็นว่าผมกระทำผิด และข้อกล่าวหาผมคือกระทำผิด
มาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงนะครับ ซึ่งท่านสามารถไปยื่นต่อปปชได้โดยตรงเลย
ฉะไหนต้องมาใช้เวทีสภาเพื่อมาแสดงว่าผมกระทำผิด
นั่นหมายความว่ามีเจตนาแอบแฝงที่จะทำลายชื่อเสียงผม
ท่านประธานครับ ถ้ามีเจตนาบริสุทธิ์คุณไปยื่นฟ้องปปชได้เลยครับ
มายื่นต่อท่านได้เลยแต่การแถลงข่าวอย่างเงี้ย
เป็นการเจตนาไม่สุจริต เป็นการละเมิดสิทธิ์ผม
ถ้ากรรมการจริยธรรมที่สภาสอบนะครับไม่มีมูลเนี่ยผมจะเอาผลสอบนั้นนะครับ
ไปบอกว่าท่านไม่สุจริตละเมิดสิทธิ์ ท่านแจ้งความเท็จครับ
ท่านประธานครับ ประการที่สองครับ การอภิปรายในสภากล่าวหา รัฐมนตรี ท่านประธานครับ
นายกรัฐมนตรีเป็นเอกสิทธิ์ตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ครับ
จะนำไปฟ้องร้องกรณีใดมิได้กรณีใดด้วยนะครับ
ไม่ได้ นี่เป็นสิทธิ์เพราะฉะนั้นเนี่ยผมกลับเรียนด้วยความเคารพครับว่า
สิ่งที่ผมทำไปด้วยความสุจริตถ้าจะฟ้องก็ยินดีที่จะรับข้อเก่าหา
แต่ท่านต้องรับข้อเก่าหาที่ผมจะฟ้องกลับด้วยนะครับขอบพระคุณครับ ครับ